ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้เราจะมาขยายประเด็นกับเรื่องของอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียน
คุณผู้ชมนั้นเห็นภาพมากยิ่งขึ้น
เพราะที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนซ้ำซากนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเหตุผลก็เพราะว่ารถรับส่งนักเรียนไม่ได้มาตรฐานครับ
ทางด้านผู้จัดการศูนย์วิจาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนก็บอกว่าเกิดจาก สี่ ปัจจัย
มาดูครับว่ามีปัจจัยใดบ้างทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ
นายแพทย์ธนพงศ์จินวงครับเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนหรือสวปท.
ให้เห็นถึงรากของปัญหารถรับส่งนักเรียนในประเทศไทยที่เกิดขึ้น
บอกว่าเกิดจากสี่ปัจจัยหลักด้วยกันนะครับ
คือ หนึ่ง ผู้ปกครองไม่มีทางเลือกในการเรื่องของการทำงาน
ประกอบกับรายได้มีอย่างจำกัดทำให้ต้องใช้บริการรถรับส่งนักเรียนไม่สามารถไปส่งลูกเองได้ครับ
ระบบการขนส่งที่แต่ละเส้นทางอาจจะมีรถประจำทางเพียงคันเดียวและมีเที่ยววิ่งรถอย่างจำกัด
ทำให้ต้องใช้รถส่วนบุคคลในหมู่บ้านที่ผ่านการตรวจสภาพแล้วไปเป็นรถรับส่งนักเรียนต่างๆนะครับขณะที่ข้อสามคือ
คนขับรถรับจ้างที่ใช้ที่มีสภาพเก่าแล้วก็ดัดแปลงให้สามารถรับส่งนักเรียนได้จำนวนมากขึ้น
ก็อาจจะมีการเกินที่สามารถบรรทุกก็ได้
สุดท้ายครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการกำกับดูแลที่ไม่ได้กลไก
ไม่ได้มีการใช้กลไกอย่างเข้มงวดแล้วก็ไม่มีเจ้าภาพในการทำงานอย่างชัดเจนครับ
การรับเด็กมาในจำนวนที่มากเนี่ยกับเอารถที่มาวิ่งเนี่ย สิ่งที่ต้องทำถัดมาคือว่าต้องดัดแปลงสภาพ
เช่นถ้าเป็นรถตู้ก็อาจจะต้องเอาเบาะที่นั่งออกแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นแถว เอาเอามามาเรียงเป็นแถว สองหรือสามแถว
เช่นเดียวกับรถพลิกอัพก็ต้องเพิ่มไปอีกแถวตรงกลางอีกแถวหนึ่ง
พูดง่ายคือการดัดแปลงสภาพเนี่ยมันก็ทำให้ บรรทุกเด็กได้จำนวนมากแต่ก็จะตามมาด้วยความเสี่ยง
ความเสี่ยงที่สำคัญก็คือว่าเวลาบรรทุกเด็กเข้าไป ยี่สิบ หรือปิกอัพบางคันบรรทุกได้เกือบ สามสิบ คนเนี่ย
โดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย มันก็จะมีผลต่อเสถียรภาพของรถ
สถิติของการเกิดอุบัติเหตุของรถรับส่งนักเรียนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเกิดขึ้น หก ครั้งคุณผู้ชมครับ
ได้รับบาดเจ็บไปเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามคน
มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสาม ครั้ง มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บไป สามร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับ

ขณะที่ปีถัดมานะครับปีที่ผ่านมาเลยครับ
มีอุบัติเหตุ สามสิบแปด ครั้งนักเรียนบาดเจ็บไป สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน
และจำนวนนี้เสียชีวิตถึงสิบคน
และล่าสุดครับเพียงสามเดือนแรกของปีนี้
มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของรถรับส่งนักเรียน เจ็ด ครั้งบาดเจ็บไป แปดสิบเอ็ด คน
ขณะที่ประเภทของรถรับส่งนักเรียนที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือ
รถกระบาดดัดแปลงที่บรรทุกเด็กจำนวนมากนะครับ

ทำให้หลายครั้งที่เกิดเหตุมักจะกลายเป็นอุบัติเหตุหมู่
และสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ